คุณผู้ชมเคยได้ยินน้ำผู้โซดาไหมคะ เคยได้ยินไหม ไม่เคยค่ะ
คือมันคือน้ำผู้คือน้ำบาดานที่เขาเจาะลงไปแล้วน้ำมันพุ่งขึ้นมาจากดิน อ่าอ่าน้ำพุ
อันนั้นคือน้ำผู้ แต่รสชาติมันเหมือนน้ำโซดาค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้มีใครเอาแบบโซดาไปยัดเอาไว้ใต้ดินแล้วให้มันพุ่งขึ้นมา
ไม่ใช่ด้วยนะ รสชาติเหมือนโซดาคุณคุณเคยกินโซดาไหมล่ะ มันจะเป็นซ่าซ่าเหรอ
เคยค่ะ นั่นแหละรสชาติแบบนั้นเลย นี่เลยนะคะ ริมถนนสายบ่อพลอยห้วยกระเจ้า
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกว่า เรามาเจาะบ่อบาดาลให้กับประชาชนชาวอำเภอห้วยกระเจา
ในพื้นที่หมู่สิบสองกับหมู่สิบเก้าระหว่างเจาะเนี่ยเจาะไปสามบ่อนะที่หมู่สิบเก้า
บ่อที่หนึ่งลึกสามร้อยเมตรจังหวะที่จะนำท่อลมลงไปเป่าไล่เศษหิน
น้ำพุ่งขึ้นมาแบบเนี้ยพุ่งขึ้นมาระดับความสูงนี่คือสามเมตรเลยนะคะ
สูงมากเจ้าหน้าที่ก็ตกอกตกใจกันใหญ่ปรากฏว่าตอนแรกเขาจะเจาะสามบ่อใช่ไหมคะ
บ่อแรกเจาะลึกสองร้อยแปดสิบเมตรเป็นน้ำปกติอืม
บ่อที่สองเจาะห่างจากบ่อแรกหนึ่งร้อยเมตร เป็นน้ำพุรสชาติโซดา เออ
เป็นรสโซดา และบ่อที่สามวันนี้ที่เพิ่งเจาะเนี่ย
ก็เป็นน้ำผู้โซดาอีกเหมือนกันค่ะชาวบ้านเขาก็โอ้โหมีน้ำพวยพุ่งออกมา
เขาก็เอาภาชนะมารองเพื่อจะเอากลับไปใช้เอากลับไปดื่มกัน
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะแรงเหมือนกันทางทางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ก็เลยต้องมาเจาะน้ำให้ ชาวบ้านพูดเสียงตรงกันเลยบอกว่า
มันเหมือนโซดามากมีหวานนิดหวานนิดเหมือนโซดาเปิดข้างคืน
เขาบอกแบบนี้ ถ้าจะเอาไปผสมเครื่องดื่มจริงจังรู้ขนาดนั้นเลย
เอาง่ายถ้าจะไปผสมเหล้าอะไรใดหรือเครื่องดื่มน้ำมันนงมะนาวอะไรเนี่ย
ก็ พอได้แต่อาจจะไม่ได้อร่อยเท่าโซดาแต่ถ้าจะเอามาดื่มเพื่อสนุกสนานเนี่ย
ถือว่าโอเคเลยนะ นายสิริพงศ์สืบเนียมค่ะ อืม
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลห้วยกระเจ้าเลยบอกว่าคือตรงนี้เนี่ย
พื้นที่อำเภอห้วยกระเจ้าเนี่ยมันแห้งแรงมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
ถึงได้ต้องมีการปรึกษากับอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อจะขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลให้ชาวบ้านได้ใช้
ลองเป็นแบบนี้นะน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมาต่อเนื่องแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะ
ชาวบ้านเอ่ยแล้วก็นายกเทศมนตรีเอ่ยยิ้มออกเลยถือว่าโชคดีมากที่ชาวบ้านห้วยกระเจ้าจะไม่ขาดน้ำอีกต่อไป
อนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยก็ได้ หลายคนมีคำถามค่ะว่า
เดี๋ยวก่อนสิแบบนี้มันผิดปกติไม่ใช่เหรอน้ำก็ควรจะรสชาติเหมือนน้ำเปล่า
ถ้ามันเป็นรสชาติเหมือนโซดามันอันตรายหรือเปล่า มีการตรวจสอบคุณสมบัติของน้ำแล้วนะคะ มันมีอะไรอะ
เบื้องต้นค่ะ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบน้ำบาดาล
ของกรมทรัพยากรน้ำบาดานที่สุพรรณบุรีบอกว่าค่า พี เอช ของน้ำเนี่ย
หรือว่าความเป็นกรดด่างอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า ใกล้เคียงน้ำธรรมดามาก
และไม่มีสารพิษใดใดปนเปื้อนด้วย แต่ว่ามันมีไบคาร์บอเนตสูงก็คือพวกเอ่อ
สารที่มันให้ความหวานคนที่เป็นเบาหวานอะ
ดื่มเยอะไม่ได้แต่ถ้าเอาง่ายก็คือเหมือนน้ำเลย
ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีสารพิษ แปลกไหมคุณ เออ อืม แต่มันแปลกไง
รสมันไม่เหมือนน้ำไง มันเหมือนโซดาไงเออนี่น่าแปลกมากนะ
ไม่รู้ว่าที่เมืองนอกเขามีที่ไหนเป็นน้ำผู้โซดาเหมือนเราหรือเปล่า
รอโควิดจบที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปแน่ๆ